มาเห็นข่าวนี้กับปาร์ตี้ฮาโลวีนที่อีแทยอนของกรุงโซลที่เกาหลีใต้

เหตุการณ์มันเกิดเมื่อคืนนี้เองตอนที่หลายคนกำลังนอนหลับกันอยู่
และหลายคนที่ตื่นมาเช้านี้ก็คงจะตกใจว่า
วันนี้ทุกหน้าข่าวทุกสื่อโซเชียลมีแต่การแชร์เรื่องนี้
หลายคนก็คงสงสัยมันเกิดอะไรขึ้น
คนเขาจะต้องไปกันขนาดนี้เลยเหรอ?
คือเหมือนที่คุณขวัญถามว่าทำไมต้องไป
คือด้วยความที่หลายปีที่ผ่านมาเราอยู่กับโควิด

แต่พอฮาโลวีนปีนี้ทุกอย่างมันเริ่มคลี่คลายไป

คนก็ไปเที่ยวกันรวมทั้งชาวต่างชาติก็ไปเที่ยวกัน
ย่านนี้คืออีแทวอนที่กรุงโซของเกาหลีใต้
เมื่อคืนนี้คนไปเป็นแสนนะครับ
คนเกาหลีใต้เองทั้งคนต่างชาติเอง
อีแทวอนจะเป็นย่านร้านอาหารร้านค้าช้อปปิ้งเป็นตรอกเล็ก

ใช่ มันจะเป็นแบบหลายๆซอยและไปรวมกันอยู่ตรงกลาง
แล้วคุณนึกภาพว่ามันแคบ
เพราะความที่มันแคบแล้วคนมันเยอะเป็นจำนวนมาก

มันจะหนีมันจะเดินจะหาช่องในการที่จะออกมามันแทบไม่ได้เลยนะ ค่ะ ถูกต้อง
บวกกับแอลกอฮอล์ด้วยเพราะว่าเหตุที่เกิดเนี่ย

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้พอคนเข้าไปกำลังปาร์ตี้กันเป็นแสนคนใช่ไหม
มันมีจุดหนึ่งลักษณะคือคุณผู้ชมดูนะ
มันเป็นภาพที่คนกำลังแบบพยายามจะเบียดเสียดกันคือเดินไม่ได้
ไหลไปตามคลื่นมนุษย์ มันมีจังหวะหนึ่งที่มีคนล้ม ถูกต้อง
พอคนล้มปุ๊บมันมีความแตกตื่นเกิดขึ้นว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
หลังจากนั้นคนที่อยู่ในความตกใจก็พยายามจะเบียดเพื่อหา
วิ่งทั้งดันอ่าสุดท้ายมันกลายเป็นทับกันทับกันเหยียบกันเหยียบกัน
จนคนขาดอากาศหายใจตาย เขาบอกล้มกันเป็นโดมิโน
ถูกต้องภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือผู้หญิงคนนี้เขายังมีชีวิตอยู่
เจ้าหน้าที่มาถึงพยายามจะดึงตัวเขาออกแต่ดึงไม่ได้เพราะว่ามนุษย์น่ะทับกันอยู่
คลื่นของคนทับกันอยู่ทำให้ดึงผู้หญิงคนนี้ออกมาไม่ได้
นี่เห็นไหมเป็นภาพดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ได้
ทั้งโดนเหยียบกันตายทั้งขาดอากาศหายใจตายคุณผู้ชม
แล้วรายงานอย่างไม่เป็นทางการตอนนี้น่าจะมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบศพเข้าไปแล้ว
นี่คือเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่อีเทวอนที่มีการจัดปาร์ตี้ฮาโลวีน
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นคุณผู้ชมเบียดเสียดยัดเยียดกันจนล้ม
คนแตกตื่นมีทั้งคนบาดเจ็บมีทั้งคนหมดสติ
ตอนแรกเนี่ยพอมีเหตุการณ์มันมีข่าวกระจายไปว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้
แก๊สรั่วบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะคนแตกตื่นอลละมงอลละหมานกันไป
แต่สุดท้ายมันไม่ได้มีการเกิดเพลิงไหม้ใด ไม่ได้มีการเกิดการก๊าซรั่วใด
แต่นี่แหละครับคลื่นของคนที่ไปมันทำให้ล้มแล้วก็ตกใจแล้วก็วิ่งหนีตายออกมาตามๆกัน
คือที่มีข่าวเรื่องของเพลิงไหม้และแก๊สรั่วเนี่ยคือตอนแรกมันก็มาจากตามแหล่งข่าวที่มีการแชร์กันในโซเชียล
แต่ถามว่าจริงแล้วว่ามันจะมีอีกจุดจุดหนึ่งเหมือนกันที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้แล้วมีเหตุเพลิงไหม้
ทีนี้เนี่ยหลายคนเขาก็เลยเกิดการแชร์ภาพแล้วมันเกิดการโยงกัน ว่าตกลงแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่ ครับ
แต่จริงแล้วมันไม่ใช่ที่นี่ใช่

คุณผู้ชมเพราะอย่างค่ำคืนนี้ในเมืองไทยเองก็มีหลายผับบาร์หลายร้านเหมือนกันจัดงานธีมฮาโลวีน
รวมไปถึงคืนพรุ่งนี้ด้วยที่จะเป็นงานฮาโลวีนจริงเนี่ยบรรดานักท่องราตรีทั้งหลายเนี่ย
ระมัดระวังรวมไปถึงเจ้าของกิจการด้วยต้องมีมาตรการในการควบคุมจำนวนนักท่องเที่ยว
แล้วก็ปริมาณต่างรวมไปถึงเรื่องความปลอดภัยด้วยอีเทวอนเนี่ยเชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นหูกันดี
เมื่อสักปีสองปีก่อนนะถ้าสำหรับแฟนหนังเพราะมันเป็นซีรีส์ชื่อดังอีเทวอนธุรกิจปิดเกมแค้น
คุณพักซอจุนหลายคนก็เลยอยากจะเดินทางท่องเที่ยวไปตามแบบย่านธุรกิจนี้เพื่อ
ตามรอยซีรีส์ก็มีเหมือนกันนะคะ

คงต้องติดตามกันต่อว่ามีคนไทย

เพราะตัวเลขที่ออกมาเนี่ยหลักร้อยเลย

ติดตามข่าวนี้อย่างต่อเนื่องตลอดช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีเราเลยนะคะคุณผู้ชม